บอกเลยว่ากระแสดราม่ามีตลอดเลย
ช่วงหลังมาเนี่ยน้องเนี่ยเพิ่มความดังมากยิ่งขึ้น
แล้วก็คือมันมีคอมเมนต์หนึ่งรู้สึกว่าโพสต์ไม่น่ารักนะคุณนะ
คือเป็นสองนักดนตรีค่ะเบนเบนจามินแล้วก็โออนุสร
โพสต์ข้อความเชิงดูถูกคอมเมนต์ก็แรงด้วย
ก็แน่นอนแหละว่าอ่านแล้วรู้สึกไม่สบายใจ
เห็นตามที่ขึ้นหน้าจอดิฉันไม่อยากพูดถึงนะฮะ
ส่วนตัวเองนะคะคือก่อนที่จะมีเรื่องการลวนลามเนี่ยเขามีพูดไว้ว่า
วงเนี่ยจะไปได้สักสี่น้ำจะดังก็คงดังได้แค่ในเอเชียนี่แหละนะคะ
พวกเธอบอกว่าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการที่จะมองว่าเธอจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ
เพราะว่าพวกเธอเองก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้ว
ส่วนข้อความเรื่องของเชิงลวนลามเนี่ยเธอบอกว่าอ่านกันแล้วสาวตกใจนะฮะ
แต่ว่าขอปล่อยเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการดีกว่า
ส่วนตัวไม่กังวลหากใครที่คิดจะทำอะไรไม่ดี
เพราะว่าวงนี้เขามีคนดูแลอย่างแบบปลอดภัยอยู่แล้วนะ

ค่ะ ก็ไม่ได้เสียใจนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้โจมตีเราเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีต่อไปพัฒนาตัวเองให้ดีต่อไปเรื่อยๆค่ะ ลวนลามเรื่องแบบอะไรนิดนึงอันนั้นรู้ใช่ไหมคะแบบ เริ่มพอพอทราบ
มาบ้างมันเป็นพื้นที่ของเขาตรงนั้น
แล้วก็เราก็รับรู้ไว้แต่ว่าเราก็มีผู้คนมากมายที่คอยดูแลพวกเราอยู่ตลอด
ปกติจะมีการคุยมีสายมีทีมกฎหมายดูแลอยู่แล้วค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นทางผู้ใหญ่เขาจะดูแลให้ค่ะ
ซึ่งทางสองศิลปินเขาก็มีการโพสต์ขอโทษกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ
แต่เอาจริงคุณต่อให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวก็ไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์ลวนลามใครแบบนี้นั่นเองนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเชอปรางแล้วก็น้องมิวสิกฝากขอบคุณไปยังแฟนด้วยค่ะ
ทั้งสองคนสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ไม่เสียชื่อคนไทยค่ะ
ได้หนึ่งในร้อยก็ดีใจมาก
เอ็ม วี กับทางนู้นค่ะแล้วก็

ได้พูดภาษาไทยในเวทีระดับใหญ่แบบนี้นะคะ